เมื่อได้จอมเสิร์ชแล้วช่างจะนำมาตกแต่งด้วยหนังวัวซึ่งตัดเป็นลวดลาย แล้วใช้ตะปูเล็กตอกติดที่ส่วนเพดานเสิร์ชให้เป็นลวดลายต่อเนื่องที่ลดหลั่นกันเป็นชั้น
จากนั้นก็จะเป็นการตกแต่งโครงไม้ไผ่เพื่อปิดรอยสารป้องกันการแตกเป็นขั้นตอนของการผสานเนื้อผิวให้เรียบร้อย
ตกแต่งเพิ่มด้วยการนำชันมาปั้นสำหรับติดลายที่โครงเสิร์ช
แล้วช่างจึงตกแต่งเสิร์ชและยอดเสิร์ชด้วยการปิดทอง แล้วติดเพชรประดับกระจกสี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน